หลายคน หลาย คนบอกว่าเคมี มันเข้ากันจนเกิน แต่เขาไม่ยอมรับสัก ทีอะพี่ลี่

ดูดิขนาดไปเก็บขยะยังมองตากันหวาน

ว่าต้องปูเสือรอยาวแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่พี่น้องคู่นี้เนี่ย
คือมีภาพคู่ไปทำกิจกรรมเยอะก็จริงอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่าเก็บขยะไปด้วยกัน
โครงการเก็บรักเนี่ยไปด้วยกันตลอดแต่สถานะหัวใจไม่มีใครยืนยันกับใครสักทีนะคะ
ล่าสุดโตโน่ก็ย้ำอีกบอกว่านิชาเป็นน้องสาวคนสนิท
บอกเลยว่าเป็นสาวที่ตัวเขาเองเนี่ยห่วงใยตลอดเวลาสำหรับคนคนนี้
ส่วนใครจะมองว่ากั๊กก็เข้าใจได้ค่ะไปฟังโตโน่ดีกว่านะคะ
ผมก็เป็นห่วงผมเป็นผู้ชายแล้วน้องเขามามีข่าวกับเราอยู่เรื่อยอย่างนี้
เราก็ต้องถามเขาบ้างแหละว่าเออเนี่ยยังไปเก็บขยะ
เป้าหมายเราคือต้องการให้ ทุกคนช่วยกันแต่แน่นอน มันก็ต้องมีคนสนใจว่า
มาด้วยกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ นิชารำคาญหรือเปล่ากับ
กับความรู้สึกนั้น มันก็เป็นความรู้สึกที่มันยังไม่ข้ามเส้นพี่ชายน้องสาวไหมพี่หรือว่ามันยังไง ผมว่าให้มันค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปดีกว่าครับเดี๋ยวเวลามันคงเป็นตัวบอกเองแต่ที่แน่ๆเลยผมกับน้อง คงไม่ปิดผมไม่